ดูชะตากรรมของเด็กอีกคนนึงครับท่านผู้ชมครับ
อายุแค่หนึ่งขวบกับสิบเอ็ดเดือนเป็นผู้ชาย
ปรากฏว่าถูกแม่แท้กับพ่อเลี้ยงที่มีพฤติกรรมเสพยาบ้า
ทำร้ายจนแผลเต็มตัวนะปล่อยให้อดข้าว
จนร่างกายเนี่ยคือขาดสารอาหารหมอบอกว่าขาดสารอาหารขั้นวิกฤต
ขวบสิบเอ็ดเดือนนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะสภาพของน้อง คือถูกทำร้ายมีบาดแผลทั่วตัวเลยนะครับ
เขาก็นำตัวส่งโรงพยาบาลละแมกันนะฮะ
เพื่อตรวจร่างกายแล้วก็รักษาบาดแผลให้แล้วนะครับ
สภาพที่น้องถูกพาไปเนี่ยแม่ก็อายุสิบเก้าปีก็ตามไปด้วยนะ
จากการตรวจร่างกายเบื้องต้นพบว่า
เบ้าตาทั้งสองข้างมีรอยเขียวช้ำหน้าอกแขนขวากลางแผ่นหลัง
มีรอยถูกทำร้ายมีรอยฟันลักษณะคล้ายถูกกัดด้วยอยู่ตามตัวหลายแห่งเลย
เด็กผู้ชายคนนี้ยังมีการบอบช้ำอยู่ภายในด้วยนะครับ
ตรวจเลือดแล้วพบว่าเด็กมีสภาวะขาดสารอาหารในร่างกาย
ความเข้มข้นของเลือดต่ำกำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤต
ถ้าปล่อยไว้อาจทำให้เกิดการช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้
ก็เลยต้องให้เลือดอย่างเร่งด่วนนะฮะ
ก็ส่งต่อไปจากโรงพยาบาลละแม่ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์
เนื่องจากมีอุปกรณ์เครื่องมือแล้วก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมากกว่า
คนที่ทำร้ายเด็กนะครับเป็นแม่แท้อายุสิบเก้านะครับ
มีอาชีพรับจ้างทั่วไปก็เลิกกับสามีเก่า
ตอนที่น้องเนี่ยอายุแค่เจ็ดเดือนนะเลิกกับพ่อของน้องไป
แล้วก็มาได้สามีใหม่ชื่อว่านายบอยอายุยี่สิบหกปี
รับจ้างตัดปามทั้งคู่ก็อาศัยอยู่กับน้องนี่แหละนะ
อายุหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนเนี่ยนะตอนมาเจอในบอยเนี่ย
ก็อยู่ที่กระต๊อบหลังเล็กในพื้นที่ตำบลละแมม
ละแมจังหวัดชุมพรทีนี้เนี่ยทั้งคู่นี่ก็เสพยาบ้า
แล้วก็ต้มน้ำใบกระท่อมทำเป็นแบบสูตรสี่คูณร้อยยาเสพติดอะ
ไม่เคยสนใจลูกปล่อยให้อดข้าวอดน้ำ
เด็กร้องไห้งอแงด้วยความหิว
พอเด็กร้องไห้ก็ถูกพ่อเลี้ยงทุบตี
ส่วนแม่ตัวเองแท้ก็ทุบลูกเหมือนกันตีลูกเหมือนกัน
เพื่อจะให้ลูกหยุดร้องไงพอลูกร้องพ่อเลี้ยงตี
แม่ก็มาตีลูกอีกเพื่อให้หยุดร้อง
โอ้โห จนบาดแผลทั่วร่างกายเขียวช้ำไปหมดนะครับ
ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวฮะก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เลยไปที่บ้านแล้วก็เอาเด็กมา
เพื่อส่งโรงพยาบาลตัวแม่ก็ตามมานะ
แต่ปฏิเสธว่าตัวเธอกับสามีใหม่
ที่เป็นพ่อเลี้ยงไม่เคยทำร้ายลูก

อยู่บ้านแค่สามคน ใช่ ก็จะดำเนินคดีนะฮะ แล้วใครจะทำอะ
สำหรับพ่อกับแม่นะตัวแม่กับพ่อเลี้ยงเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกยังไงก็ต้องถูกดำเนินคดี ค่ะ